ภาคใต้เขาประสบปัญหาน้ำท่วมฮะเพราะ ฉะนั้นเราลงพื้นที่ไปไปช่วยสุนัขตัวนี้กันหน่อยครับ ใช่
โอ้โหช่วยได้แล้ว
คุณผู้ชมมันเป็นเหตุการณ์ระทึกอยู่พอสมควรนะคุณดูน้ำมันท่วมค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกัน

ถูกต้องครับคุณชีสาแล้วสุนัขตัวนี้มันไปติดอยู่ตรงต้นปามต้นนี้

โซ่ที่ล่ามคอมันอยู่เนี่ย
ปลายโซ่มันเหมือนไปติดอยู่กับต้นปามด้วย
ผมคิดเอานะเดาเอาว่าจริงเจ้าของเขาไม่น่าจะล่ามโซ่เอาไว้กับต้นปามหรอก
แต่สุนัขตัวนี้มันน่าจะหลงมาจากที่อื่น
แล้วมันโดนกระแสน้ำพัดมาพร้อมกับโซ่ที่คล้องคอมัน
แล้วโซ่มันก็มาพันกับต้นปามอย่างนี้
ใช่แล้วล่ะครับแล้วพื้นที่ตรงนี้นะครับทางพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งฮะ
เขาเนี่ยนะฮะจริงลงพื้นที่ไปเพื่อนำเครื่องดื่มข้าวกล่อง
มอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ในพื้นที่ตะบนหานโพอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
แล้วในช่วงเวลานั้นกำลังไปช่วยคนอยู่ดี
เสียงสุนัขมันโหยหวนมา โอ้โหด้วย ยังไงยังไง
ช่วยด้วย อันนี้เสียงสุนัขเหรอ เสียงผมนี่แน่แต่
เรื่องของเรื่องเราได้ยินเสียงสุนัขที่มันโหยหวนมา
ก็ต้องหาที่มาของเสียงแล้วสรุปว่าไปเจอจริงครับคุณผู้ชม
สุนัขตัวนี้มันติดอยู่ตรงต้นปามด้วยความที่ว่าปลายโซ่ของมันอะ
ไปติดอยู่ที่ต้นปามด้วย การที่จะเอาตัวมันออกมาเลยไม่ง่ายครับ อะ
แต่ก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่และหลายคนก็ไปช่วยกัน
แล้วก็เอาสุนัข ออกมาจนได้โอ้โหกว่าจะช่วยมาได้
เอาจริงมันก็กลัวอยู่เหมือนกันมีขู่ฟ่อใส่คนด้วยนะ
ขู่ฟ่อนี่งูหรือหมาฮะ อ้าวเป็นหมานะฮะเป็นเป็นงูก็ได้ฮะ
เป็นขู่ห้องก็ได้ เอาล่ะคุณผู้ชมสุดท้ายช่วยได้ อะงงนะ
ต้องบอกเลยว่าทุกชีวิตมีความหมายจริงแล้วขอขอบคุณพี่กลุ่มนี้ด้วยนะครับ
ที่เป็นจิตอาสาไปช่วยทั้งคนรวมไปถึงช่วยทั้งสุนัขด้วย
ที่ประสบภัยน้ำท่วมแบบนี้แล้วก็เป็นพี่เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ด้วยนะ
ตอนนี้ก็ประสบปัญหาน้ำท่วมหลายจังหวัดอยู่เหมือนกันครับ
เป็นกำลังใจให้นะสู้นะคะเดี๋ยวจะผ่านพ้นไป